คุณผู้ชมครับกลับมาดูที่กรุงเทพมหานครกันบ้างนะครับ
ก็เตือนกันหน่อยตั้งแต่วันนี้ถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเลย
ช่องทางเบี่ยงคู่ขนานวิภาวดีขาออก
ผมใช้ทุกวันใช้เป็นประจำ
ระวังกันหน่อยนะฮะว่ารถอาจจะติดเพิ่มมากขึ้นนะครับ
เพราะว่าอาจจะถูกปิดเพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม
ซึ่งระหว่างนี้ผู้ใช้รถใช้ถนนอาจจะได้รับผลกระทบครับ
บริเวณถนนวิภาวดีฝั่งขาออกช่องทางเบี่ยงคู่ขนาน
ก่อนถึงบริษัทบริการเชื้อเพลิงการบินกรุงเทพ
หรือว่าคลังน้ำมันบาฟหรือว่าทางเข้าสำนักงานเขตดอนเมือง
จะถูกปิดการจราจรตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี หกสอง
เพื่อพัฒนาคูน้ำริมถนนวิภาวดีรังสิต
แก้ไขและรองรับปัญหาน้ำท่วมขังบนถนน
นายมนตรีเดชาสกุลสมผู้มนวยการสำนักงานทางหลวงที่ สิบสาม กรุงเทพ
เปิดเผยนะครับว่าทางกรมมีความจำเป็นต้องปิดการจราจรถาวรในพื้นที่ดังกล่าว
เพื่อเร่งดำเนินการซึ่งระหว่างนี้อาจจะกระทบให้การจราจรชะลอตัว
ขอแนะนำนะครับให้ใช้เส้นทางเข้าถนนกำแพงเพชร
ทางเข้าหน้าตลาดใหม่ดอนเมืองแล้วก็ทางเข้าหน้าสอนอดอนเมืองนะครับ
หรือหากจะเดินทางออกนอกเมืองสามารถใช้ทางยกระดับอุตราพิมุก
หรือว่าดอนเมืองโทเวย์เพื่อลดระยะเวลาในการเดินทางด้วยนะครับ
เพราะว่าปกติแล้วเส้นทางที่เขาแจ้งเตือนมามันจะติดอยู่แล้วเส้นวิภาวดีนะ
และทีนี้ถ้าฝั่งด้านในปิดอีกนะครับรถก็จะมาสะสมด้านนอก
กรมทางหลวงก็เลยบอกว่าตอนนี้จะมีป้ายเตือนป้ายแนะนำของกรมทางหลวงติดไว้นะครับ
ขอให้ร่วมมือกับทางกรมแล้วก็กระทรวงคมนาคมนะครับ
ขับช้าเปิดไฟหน้าคาดเข็มขัดนิรภัยเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ